มาที่อีกหนึ่งเรื่องอันนี้ประเด็นร้อนจริง ๆ นะคะ

โอ้โหทางจักรยานของกรุงเทพมหานคร

แต่มีพ่อค้าแม่ขายนี่แหละไปตั้งร้านค้า
ชาวเน็ตตั้งประเด็นเลยว่าโอ้โหสร้างมาแบบนี้

คือเขาบอกสร้างมาซะอย่างดีให้ใครใช้เหรอ?

ใช่ นี่แหละค่ะ เขียนแคปชั่นแบบนี้
ถ้าทำแล้วผิดวัตถุประสงค์จะทำหาอะไรครับ

ทำหาอะไรใช่ ทำ หาอะไรครับหานะหานะหา นะ ครับ
งบประมาณมากมายทำเสร็จให้ขายของกันหน้าตาเฉย
เทศกิจไม่เห็นแล้วครับ หรืออะไรบังตาครับ

คำถามใหญ่ทำหาอะไรกับสองอะไรบางตาครับ
ถูกต้องชาวเน็ตเห็นเป็นประเด็นแบบนี้
เห็นเหมือนกันนะคะเลยไม่อ่านเฉยค่ะ

แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมาก
หลากหลายความคิดเห็นหลากหลายมุมมองนะคะ
ขณะที่นายสุริยาศรีวโรบลนะคะหัวหน้าชุดปฏิบัติการ
เทศกิจสำนักงานเขตจตุจักร
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลค่ะ
บอกว่าทางจักรยานบนถนนกำแพงเพชรสาม
ดำเนินการทาสีแบ่งช่องจราจร
เมื่อช่วงกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมา
แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่แล้วเสร็จดี
ซึ่งภาพที่ปรากฏบนโลกโซเชียลนะคะ

โดยก็เตรียมลงพื้นที่วันเสาร์ตั้งแต่เวลาหกโมงเช้า

เพื่อป้องกันผู้ค้าลุกล้ำพื้นที่ช่องทางจักรยาน
แล้วก็ไม่อยากให้เกิดภาพเจ้าหน้าที่ไล่กลุ่มผู้ค้าค่ะ
โดยตลอดทั้งวันจนถึงเวลาสองทุ่ม
จะมีเจ้าหน้าที่คอยเฝ้าสังเกตดูอยู่ตลอดเวลา

ต้องบังคับใช้พระราชบัญญัติรักษาความสะอาด
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
จะปรับในข้อหาฝ่าฝืนขาย
จำหน่ายสินค้าบนผิวจราจร
มีโทษปรับ สองร้อยถึงสองพัน บาท
โดยค่าปรับก็จะขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของเจ้าหน้าที่นะคะ

เพราะว่าวันเสาร์แถวนั้นก็แน่นอนจตุจักรก็ขายของกันนะเนาะ
ก็มีพ่อค้าแม่ขายไปขายของตรงนั้น
จริงความคิดเห็นบนเน็ตเนี่ยแบ่งเป็นคล้ายสองคั่วหลักเลยนะคะ
ขั้วหนึ่งเนี่ยก็มีคนมองต่าง
คือหลายคนก็ไปโจมตีพ่อค้าแม่ขายเทศกิจแหละ
แต่ก็มีอีกขั้วหนึ่งเหมือนกันบอกว่า
จริงแล้วมันเป็นการฝืนธรรมชาติของประเทศไทยหรือเปล่า
อากาศร้อนแบบนี้คนขี่จักรยานมีจริงหรือเปล่า
ขณะสมัยอายุทยาที่

ไปไกลสมัยอายุทยาที่อากาศยังไม่ร้อนเท่านี้เนี่ย
คนอาจจะยังไม่ออกมาขี่จักรยานมาใช้ถนนกันเยอะเลย

เอาพื้นที่นี้มาแบ่งใช้แล้วไม่เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดหรือเปล่า

แต่เป็นการนำร่องแล้วก็ต้องค่อยปูรากฐาน
เพื่อทำให้ประเทศไทยหรือว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยพัฒนาอย่างยั่ง
คือเหมือนว่าวางอนาคตไว้ลดระบบการขนส่งมวลชน
เอามาใช้จักรยานลดพลังงานกันบ้าง

ก็สองมุมบางคนก็ถามว่ากรุงเทพบ้านเรา
เหมาะไหมกับการจะไปขี่จักรยานนอกบ้าน
ใช่นะคะส่วนถนนกำแพงเพชรสามนี้นะคะ
นอกจากพบกลุ่มผู้ค้าตามภาพที่ถูกแชร์กันแล้วเนี่ย
ยังมีรถจอดกีดขวางเป็นช่วง
โดยพันตำรวจโทมารุธสุดน้องบัว
สารวัตรจารจรสถานีตำรวจนครบานบางซื่อ

บอกว่าปัจจุบันถนนกำแพงเพชร๓
ยังคงบังคับใช้ข้อห้ามจอดรถตามวันคู่แล้วก็วันขี้
ถ้ามีรถยนต์จอดกีดขวางทางจักรยาน

ก็ยังไม่สามารถดำเนินการจับปรับได้
เนื่องจากตอนนี้ยังไม่มีกฎหมายรองรับ
เรื่องห้ามจอดทับทางจักรยานบนถนนกำแพงเพชรสาม
ซึ่งบอกว่าหลังจากโครงการก่อสร้างแล้วเสร็จตลอดสาย
จะต้องมีการแก้ไขกฎหมายนะคะ
โดยก็คาดว่าใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือน
จึงแล้วเสร็จแล้วก็บังคับใช้ค่ะ
แต่ว่าถ้าโครงการเส้นทางจักรยานนี้
มีเครื่องกั้นแบ่งเลนระหว่างรถยนต์แล้วก็รถจักรยานตลอดเส้นทาง
เชื่อว่าน่าจะส่งผลดีกับทุกฝ่ายนะคะ
คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรส่งมาได้นะคะ
เกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าเอ๊ะเป็นไปได้หรือเปล่า
ที่เส้นทางนี้จะเกิดขึ้น

จะใช้ประโยชน์ได้จริงหรือเปล่านะฮะหรือใครที่ผ่านเส้นทางนี้
แล้วตั้งใจจริงว่าฉันจะขี่จักรยานเส้นนี้แหละ
รอให้เสร็จสักทีก็ส่งมาบอกกันด้วย